ก็ทำทีตีตีสนิทเข้าไปถามนู่นถามนี่
แล้วก็ลงมือ นะครับ
ลูกถามทางไปทางนู้น ทางนี้ เออ
แล้วก็ชิงเอาโทรศัพท์มือถือมา
แต่ผู้ตายขัดขืน
ที่สุดแล้วก็เลยใช้มีดมีดเนี่ยแทงผู้ตายหลายครั้งนะ

ชายโครงแล้วช่วงไหปลาร้าครับ อืม
ก็หลบหนีไปกับเพื่อน

ทั้งสามรายเนี่ยปรากฏผู้เสียหายอยู่ใช่ไหมฮะ ค่ะ

พี่เล็ก ย้ายไมค์เนี่ยย้ายไมค์ ย้ายไมค์ไปไว้ฝั่งผู้ต้องหา

นี้ไหม มาน้องน้อง ใช่ค่ะ

แรกก่อน รายที่สอง
รายที่ สอง รายที่สาม รายที่สามที่สนโชคชัย โรงพยาบาล ไม่ได้
นี่อันนี้สีแพทย์ใช่ไหมฮะ

เราไม่ให้เราก็เลยเดินพูดไปกับพื้นเกือบห้าพัน

เอ ที เอ็ม แล้วก็มีบัตร แล้วก็มีกระเป๋า ค่ะ แล้วก็กระเป๋าผู้หญิงทิ้งหมดแล้ว เอทีเอ็มทิ้งหมดแล้ว อาชี้ไว้ เข้าไปใกล้ๆเลยมาตรงนี้เลยมา ใกล้ๆเลยครับ แยก

มาเลยมาชี้ด้วยกันเนี่ย

โทรศัพท์อันไหนเครื่องนี้ เครื่องเล็กครับ ได้ไหม

โชคชัย โชคชัย โชคชัย อันนี้โชคชัยครับ

อาชีมายืน ครับ

ยังมีอื่นๆ ยกตัวอย่าง
เรื่องเรื่องรองเท้าเนี่ย

เป็นคนจังหวัด สระแก้ว ซึ่งคนจะคนสระแก้วส่วนใหญ่ก็ดีอะ
อันนี้อยู่ตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ติดคุกมาตั้งอายุสิบสามปี ติดมาแปดครั้งแล้ว
ผลิตยาเสพติด นะครับ ติดคุกอีก สี่สิบแปด วันเพิ่งออกมาได้เมื่อเดือนพฤศจิกาใช่ไหม พฤศจิกา

ก็มาก็อยากจะ ให้พี่น้องประชาชนได้

ได้สบายใจนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปทราบให้ทราบแล้วว่า
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย ชี้แจงมาสอบสวน
เต็มใจไหม เต็มใจไหม
แล้ววันนี้เต็มใจไหมที่มา เต็มใจนะ
ก็เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ และเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจ
ใครมีอะไรที่สอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วยเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมคะ เหตุการณ์เนี่ย ก็อย่างที่บอกแหละครับผม
คือต้องการจะปล้น และจะชิงทรัพย์
ยังไงอะ ใครมาคุยกับเรา

ตอนก่อเหตุแบบนี้เคยเคยแทง เขามาก่อนหน้านี้ไหมคะ

คือคำว่าปาดคอมันไม่ได้ปาดคอ
คือจังหวะทางทางไปข้างหน้าแล้วมันแบบ

แล้วมันก็ดูเหมือนแบบว่าปาดคอ
แต่ข่าวก็ลงว่าปาดคอ

เรา โอเคคือผมผิด
เออ ไม่รออธิบายอะไรเลย ผิด
มันมีหลายหลายหลายหลายอย่างไม่ใช่ว่าแค่คดีผมหรอก
ปกติเราก่อเหตุแบบนี้วันกี่เคสอะ

มีตั้งสามสี่เคสที่เราก่อเหตุติดต่อกัน

ว่าก่อนที่จะเกิดก่อเหตุฆ่าคนตาย

แล้วฆ่าเขาแล้วยังไปก่อเหตุซ้ำ

พูดตรงๆเลยผมไม่คิดว่าเขาจะตาย

กูจะเอาเงินที่ไหนมาให้มึง

ก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีกต่อไป
เคยทำร้ายคู่กรณีแบบนี้ถึง

เคยมีคดีทำร้ายร่างกายด้วยไหม

ถึงตายไหม ไม่ถึง

เราจะทำร้ายเขาอีกไหมตรงเนี้ย
ไม่ทำผู้หญิง ไม่ทำผู้หญิง
แล้วยื้อแล้วยื้ออีก

ไปทั่วไปทั่วไม่มีจุดหมาย ก่อ
เหตุกี่วันครั้งคะ ออกทุกวันเลยไหมหรือว่า
บอกไม่ได้มันมันมันมันมันแล้วแต่
มันไม่ใช่ว่าจะตั้งจะตั้งโปรแกรมวันจันทร์ออก
วันพุธออกวันเสาร์ออก
ใช่ คุณน่าจะคิด อืม
โปรแกรมจริงๆอะ นหนึ่งครับจากจากเคส ให้ ให้
เอามีดจี้คอผู้เสียหายผู้หญิงด้วยหรือเปล่าคะ

จี้ค่ะ ไม่ได้จี้ครับผม

เอาดิ คว่ำ คือ เอามือทาบหน้าอก